ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ทางกรมธนารักษ์ก็จะใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ทั้งประเภท เอ่อ ทั้งประเทศเลยนะคะ
ซึ่งราคาโดยเฉลี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้น
พื้นที่ที่มีราคาสูงสุดก็ยังคงเป็นแชมป์เก่าก็คือในถนนศรีลม
มีราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
ราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์ที่จะประกาศใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงสิ้นปี สองพัน
ราคาที่ดินที่สูงที่สุดยังเป็นถนนสีลม ช่วงแยกศาลาแดงถึงแยกนราธิวาสราชนครินทร์
อยู่ที่ตารางวาละ หนึ่ง ล้านบาท จากราคาเดิม แปดแสนห้าหมื่น บาท หรือร้อยละ สิบเจ็ด
รองลงมาเป็นถนนราชดำริช่วงแยกราชประสงค์ถึงคลองแสนแสบ
ถนนพระรามที่หนึ่งจากแยกปฐุมวันถึงแยกราชประสงค์
และถนนเพลินจิต ราคาตารางวาละ เก้าแสน บาท จากราคาเดิม แปดแสน บาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสอง
อันดับที่ สาม ถนนราชดำริช่วงแยกศาลาแดงถึงแยกราชประสงค์
ถนนวิทยุช่วงถนนเพลินจิตถึงถนนพระรามที่สี่
และถนนสาทรช่วงถนนพระรามที่สี่ถึงถนนสุรศักดิ์ตารางวาละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
จากเดิม หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสาม
ส่วนราคาประเมินสูงสุดในภูมิภาค ราคาประเมินสูงสุดตารางวาละ สี่แสน บาท
อยู่ที่ถนนนิพัฒน์อุทิศสามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ส่วนที่ดินที่มีราคาประเมินต่ำที่สุดตารางวาละสิบบาท
อยู่ในพื้นที่ป่าไม้ไม่มีทางเข้าออกที่อำเภอกาลยานิวัฒนา ดอยเต่าและแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
สำหรับการประเมินทุนทรัพย์ที่ดินในบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษทั้ง หก แห่ง เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบแปดจุดแปดแปด
สูงกว่าภาพรวมทั่วประเทศประมาณร้อยละสิบ เป็นไปตามการพัฒนาที่ดินเพื่ออุตสาหกรรมต่างๆ
นายจักริด พาราพันธกุล อธิบดีกรมธนารักษ์กล่าวว่า ราคาประเมินที่ดินทั่วประเทศเฉลี่ยปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง
โดยราคาประเมินที่ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดแปด
ขณะที่ราคาประเมินในพื้นที่ส่วนภูมิภาคเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด
ส่วนทิศทางการประเมินราคาทรัพย์สินในอนาคต กรมธนารักษ์มีแผนที่จะขยายพื้นที่ประเมินราคาที่ดินรายแปลง ให้ครอบคลุมทั้งประเทศ เพิ่มขึ้นจาก สามสิบสอง ล้านแปลง
ซึ่งยังคงมีแปลงที่ดินที่ต้องดำเนินการอีก สิบเก้าล้านสี่แสนแปลง ให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี